เมื่อคืนนี้ตำรวจภูทรสำรงเหนือต้องไปแล้วครับที่ซอยด่านสำโรงสิบสองนะครับค่ะ
ไปเจอคนเจ็บก็คือ นายรัตนากันแก้วอายุสามสิบสามปี
ถูกแทงด้วยของมีคมเข้าคอฮะเข้าแขนซ้ายเลือดน้องครับ
ทีมกู้ชีพมาประถมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการดูแผล
เธอโมโหก็คว้าแก้วทุบลงกับพื้นพอแตกแตกใช่ไหมแตกแทงคอแทงแขนสามีเลย
ตำรวจบอกอ้าวนางสาวประพาพรมาสอบปากคำก่อน
เดี๋ยวต้องรอผัว ว่าผัวจะถามถามตอนมีสติ
จะเอาไหมเอาคืออะไรจะดำเนินคดีเมียไหม